พาคุณผู้ชมไปดูอีกหนึ่งเหตุการณ์ค่ะ

เพราะว่าในช่วงวินาทีนั้น
วินาทีคือวินาทีแห่งความเป็นความตาย

แต่ก็อาจจะติดสายที่โทรก่อกวนทำให้แจ้งไม่ได้
ตำรวจต้องระดมกำลังเลยนะคะตามหาตัวผู้ชายที่โทรไปก่อกวนหมายเลขหนึ่งเก้าหนึ่งนี่แหละ
ในหนึ่งสัปดาห์เนี่ยโทรไปพันกว่าครั้งนะคะ
ตำรวจเขาก็ต้องเร่งหาตัวกันเลยว่าทำแบบนี้เนี่ยเป็นการก่อกวนการทำงานเจ้าหน้าที่
ไปเจอตัวก็รู้ว่ามีอาการทางประสาทค่ะ
ตำรวจภูทรเมืองนครศรีธรรมราชได้นำกำลังออกตระเวนในพื้นที่
เพื่อตามหาตัวผู้โทรศัพท์ก่อกวนในศูนย์รับแจ้งเหตุ หนึ่งเก้า
ตำรวจภูทรจังหวัดนครศรีธรรมราช
โดยตรวจสอบเบื้องต้นเนี่ยพบว่าโทรมาจากเลขหมายเดียวกัน หนึ่งพันห้าร้อยสี่สิบสี่ ครั้ง
ภายในช่วงระยะเวลาแค่หนึ่งสัปดาห์ค่ะ
ตรวจสอบแล้วพบว่าผู้ที่โทรศัพท์ก่อกวนรายนี้เนี่ยอาศัยอยู่ที่บ้านหลังนี้ค่ะ
อยู่ที่ซอยสารีบุตรสองถนนพัฒนาการคูขวาง
ตำรวจไปถึงที่บ้านก็ไปเจอกับนายกริยะจันทรวัยเจ็ดสิบสามปีเจ้าของบ้าน
มีอาชีพเลี้ยงนกกรงหัวจุกก็อยู่บ้านคนเดียวเนี่ยนะคะ
พอสอบถามไปนายกริยะก็บอกว่า
ผู้ใช้โทรศัพท์ก่อกวนการทำงานเจ้าหน้าที่เนี่ยน่าจะเป็นนายจำรัฐจันทรลูกชายของเขาเอง
ซึ่งมีอาการผิดปกติทางจิตแล้วก็ชอบใช้โทรศัพท์ในการฟังเพลงเล่นอินเทอร์เน็ต
ก่อนหน้านี้เคยพาลูกชายไปหาหมอแล้วนะคะแต่ว่าแพทย์เองก็ลงความเห็นนะคะว่า
ลูกชายนั้นเริ่มมีอาการทางประสาทแล้ว
ด้านร้อยตำรวจโทกมลเสวาริศรองสารวัตรปราบปรามสถานีตำรวจภูธรเมืองนครศรีธรรมราช
ที่ปฏิบัติหน้าที่ร้อยเวรประจำศูนย์รับแจ้งเหตุฉุกเฉิน หนึ่งเก้าหนึ่ง
ก็บอกเลยนะคะว่าให้นายกริยะดูแลลูกชายหน่อย
ไม่ให้ใช้โทรศัพท์ไปก่อกวนการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่อีก
เพราะว่าในแต่ละวันมีประชาชนโทรเข้าไปแจ้งเหตุและขอความช่วยเหลือ
หรือว่าโทรแจ้งเบาะแสต่างเป็นจำนวนมาก
ซึ่งการโทรศัพท์ก่อกวนของนายจำรัฐ
ทำให้เจ้าหน้าที่ต้องประสบปัญหาในการทำงานเป็นอย่างมากค่ะ
ในเวลาต่อมาค่ะตำรวจกระจายกำลังการออกหาตัวนายจำรัฐ
ค่ะตำรวจก็กระจายกำลังการออกหาตัวนายจำรัฐ

พอนำตัวมาสอบถามพูดคุยนายจำรัฐก็ยอมรับนะคะว่าใช้โทรศัพท์โทรไปก่อกวนตำรวจจริง
แต่การพูดคุยตอบคำถามเนี่ยดูแล้ววกไปวนมา ดูแล้วรู้สึกว่าน่าจะมีอาการทางประสาทจริงๆ
เจ้าหน้าที่ก็เลยส่งตัวให้นายกริยะเป็นผู้ดูแล
กำชับย้ำอีกครั้งด้วยว่าให้เอาใจใส่ลูกชายให้ดี
แล้วก็มีการประสานให้ตำรวจภูทรเมืองนครศรีธรรมราช
นำตัวนายจำรัฐไปตรวจอาการทางจิตและประสาท
ที่โรงพยาบาลมหาราชนครศรีธรรมราชในวันนี้
เพื่อจะดำเนินการตามขั้นตอนของกฎหมายต่อไปค่ะ

สัปดาห์เดียวเองนะคะ๑๕๐๐กว่าครั้ง
โอ้โห ทุกวินาทีมีความหมายจริงนะคะ
สำหรับเหตุด่วนเหตุร้ายเหตุฉุกเฉินเนี่ย

มันเป็นการเสียโอกาสคนอื่น

ถ้าให้พูดกันแรงบางทีโทรศัพท์สายก่อกวนคุณสายหนึ่ง